เดินหน้าเสริมความปังอย่างต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมนะ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังสมัยนี้บอกเลยว่า
มีของเด็ดของดีที่มูติดตัวกันทั้งนั้นเลยนะคะ
พี่ฝนธนสุนทรแล้วก็พี่เจเน็ตเขียวนั่นเองคุณผู้ชมตามกันไปได้เลยนะ
พร้อมด้วยนี่คุณแนนซี่ท็อปไลน์
คือก่อนหน้านี้เขายกทีมกันไปลงหน้าทองมาแล้ว
ไปที่คุ้มณหน้าทองอาจารย์สุบินค่ะ
เมื่อคืนนี้เขาไปกันอีกไปกันเหมือนเดิมเลย
เพิ่มเติมคือมาอีกสองลูกทุ่งสาวลูกสาวพญานาคค่ะ
ลาล่าแล้วก็ธัญญาอาสยามนั่นเองนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ไปไหว้บูชาพ่อปู่แม่ย่านะ
ไปพิธีจุดเทียนบูชาพระราหูที่ลานเทวาค่ะ
มูลนิธิสุบินนิมิตรเพื่อเสริมดวงพลิกดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี

ปัดเป่าสิ่งอัพมงคลออกจากตัวค่ะ
ให้การเงินนี้นะลื่นไหลพร้อมกับเสริมโชคลาภสุขภาพกลับมาแข็งแรงค่ะ
ไปด้วยความศรัทธาของเหล่านักร้องลูกทุ่งที่เดินทางมาร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
และแน่นอนเมื่อสองลูกทุ่งสาวลูกสาวพญานาคมาร่วมงานด้วย
เหล่านักเสี่ยงโชคเฝ้ารอทันทีเลย
มีไหมนะธัญญาลาล่ามีไหมนะนะคะ
แล้วก็นักร้องเนี่ยนะสองสาวเนี่ยไม่ทำให้แฟนผิดหวังค่ะ
ได้ตัวเลขมาฝากกันด้วยเป็นอะไรไปดูค่ะ

เลขเลขศูนย์
พระลูกสาวพญานาคอีกหนึ่งท่าน

หมายเลขต่อไป
เก้า ตอนแรกเป็นแปดก่อนแล้วก็ศูนย์แล้วก็เก้า
เก้า ศูนย์แปดเก้า

เก้าศูนย์แปดทำไม แต่ว่าแต่ว่าเลขมันกลับกันไง
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เลขแรกอะค่ะก็แล้วแต่ความเชื่อนะ
แต่ว่าใดก็แล้วแต่ขอบพระคุณคลิปนะคะ
จากคุณแนนซี่ท็อปไลน์นะนักร้องสาวแสนสวย
ส่งตรงมาให้บันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
โอ้นะคะก็ได้ลุ้นกันต่อไปค่ะ